คุณผู้ชมคะไปดูอีกหนึ่งการแสดงความจงรักภักดี
และแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ช่างทำเฟอร์นิเจอร์ไม้วัย เจ็ดสิบแปด ปีค่ะ
ใช้เวลา ห้าสิบ ปีในการทำกรอบใส่พระบรมชายลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
นายละเอียดเมฆดีอายุเจ็ดสิบแปดปี
ชาวตำบลท่ารหัสอำเภอเมืองสุพรรณบุรีช่างทำเฟอร์นิเจอร์ไม้
มีพระบรมชายลักษณ์ของในหลวงราชการที่เก้า
ในพระราชอิริยบทต่างตั้งแต่สมัยทรงพระยาวจนถึงปัจจุบัน
รวมถึงพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่อดีต
ติดอยู่บริเวณฝาบ้านร่วมร้อยรูปนะคะ

โดยนำรูปมาจากปฏิทินนำมาจากหนังสือพิมพ์ค่ะ
นายละเอียดเล่าว่าหลังจากเสร็จงานทำเฟอร์นิเจอร์
ก็ได้ทำกรอบใส่พระบรมชายลักษณ์
ใช้เวลาสะสมกว่า ห้าสิบ ปี
แม้จะมีคนมาขอซื้อแต่ก็ไม่ยอมขายนะคะ
นอกจากนี้ได้นำธนบัตรฉบับละ หนึ่ง บาท
จนถึงฉบับละ หนึ่งพัน บาท
ใส่กรอบไม้เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี

เคยเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จพระองค์
ที่วัดป่าเลไลวรวิหารเมื่อหลายสิบปีก่อน
แม้จะเห็นได้แค่ในระยะไกล
แต่เหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ฉายชัดในความทรงจำ

หลังทราบว่าพระองค์เสด็จสวรรคต

และยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ